กระโปรงที่ที่ฉันใส่มันมีความหมายต่อข่าวต่อไป

ฉันนี่แหละฉันนี่แหละ
คือเมียของพญาชาลวัน
ไม่เชื่อใช่ไหมข้ามีพลังดาบด้วย

ย่อยกจ้วงแทง
ถ้าช้าแบบนี้โจรมาตายก่อนเลย
อันนี้เป็นการแสดงคุณผู้ชมเพราะว่าจะเล่าข่าวต่อไป
เนี่ยไปเจอมานะคะทีมนักแสดงจากละครเรื่องลูกผู้ชายฆ่าชื่อไก่ทอง
อนี่มากันยกเซตเลย

แล้วก็มากันครบนี่เห็นไหมคนนี้คือมิตรมิดชัยนะ
ลิเกชื่อดังรับบทเป็นพญาชาลวาน

เรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะ

จะเป็นตลกไปแล้วตอนนี้คุณผู้ชมนะคะ

พกเมียพี่น้องมาตะเภาแก้วตะเภาทอง

คุณผู้ชมว่าแล้วนะคะเราก็ไม่พลาดคว้ามิดมิดชัย

ต้องบอกว่าในรอบสิบเจ็ดปี

คือถ้ายังจำกันได้เขาเป็นต้นตำรับของเนี่ยค่ะอลัง

เป็นคนเลือกเองเพราะว่าที่ผ่านมา
ให้ดารามาแคสเยอะมากแต่ก็ไม่ได้เสียทีค่ะ

มิตรมิดชัยเท่านั้น มิตรมิดชัยเท่านั้น
พอมิตรรู้แบบนี้อ้าวตัวเองได้เล่นทำไงล่ะ

กราบพระวัดถ้ำชาลวันเลย

กลับมาครั้งนี้มันปังแล้วสมใจนึกจริง
จริงละครออนไปสามสิบตอนแล้วตอนนี้

เรตติ้งคือแบบสูงสุดของช่องเจ็ดเลย

มากนะคะทั้งนี้นะคะคุณมิตรยืนยันว่าไม่ทิ้งงานโชว์ลิเกแน่นอน

ยังเดินสายร้องเพลงรับมาลัยน้ำใจอื้อซ่าค่ะ

ว่างในกองยังสอนพ่อไกรทองน้องม่อนร้องลิเกซะเลย
เราไปฟังกันหน่อยนะคะว่ากองนี้เขาเฮฮา
เหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะแจ๊กกะลีน

แล้วพอเราเห็นว่าเราเวลาไปไหนอย่างผมไปเล่นลิเกใช่ป่ะ
ก็จะเห็นว่ามีคนเรียกชะละวันพี่ไก่มาไหม
ถ้าสำหรับงานละคร สิบเจ็ด ปีครับ

เพราะว่าถึงเราจะมีไลฟ์โชว์ใช่ไหมครับ
แต่มันก็ไม่เหมือนการที่เราแบบว่าออนทีวี
จากที่คนเคยเห็นแบบพระเอกลิเกหวาน

หยุดนะเจ้าโจรใจซาม
เรื่องกัน เอาเหรอ อันนี้ไปลิเกแล้ว เอาเหรอไม่ก็เห็นมิดมิดไงเออ